ดูนาทีชีวิตเด็กนักเรียนหญิงนะรอดตายหวุดหวิดฮะ
ลอยละลิ้วตีรังกากลางอากาศเกือบจะฟาดเธอแล้ว
นี่เดี๋ยวจะเห็นนะนี่ มา แล้ว โอ้โหตีลังกากลางอากาศอะ โอ้โห ลอย ขนาดนี้
ตีรังกากลางอากาศแบบนี้นะฮะ
นะครับผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่ง
เหินข้ามเกาะกลางพลิกตีรังกากลางอากาศหลายตลบ

ซึ่งเป็นจุดกลับรถใต้อุโมงทางเข้าวัดบ้านคล้อง
ที่พื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
จังหวะนั้นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่ามีน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่ง

น้องได้ยินเสียงน้องวิ่ง
โอ้โห ค่ะ คุณ น้องนี่ตกใจไปไหนไม่ถูกเลยนะฮะแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ย
ก็รีบวิ่งไปช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองหกกรกฎาคมนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปยังจุดเกิดเหตุ
นอกจากนี้ได้พูดคุยกับคุณสิริรัตน์คงอยู่ขออภัยอยู่คงนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้โพสต์คลิปเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟัง
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอทำงานอยู่ในคอกวัวใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละ
ตอนนั้นเห็นแล้วนะว่ามีน้องผู้หญิงกำลังเดินกลับบ้านอยู่
ก็ห่วงนะว่าน้องเดินตากฝนตอนนั้นห่วงแค่นี้เองเดินตากฝน
ยังไม่ทันได้ห่วงว่าจะโดนรถราชนเลย
ปรากฏได้ยินเสียงดังสนั่นแบบนี้นะครับน้องเขาตกใจ
เธอก็เลยวิ่งไปปลอบใจและให้น้องเข้ามาพักในบ้านก่อนนะครับ
ชายหญิงคู่หนึ่งเป็นคนเจ็บติดอยู่ในรถฮะ
ผู้ชายยังสามารถโต้ตอบได้ส่วนผู้หญิงไม่สามารถขยับตัวได้
ต้องรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมแพทย์มาช่วยเหลือ
นี่ขอบคุณเจ้าของคลิปแล้วก็ยังเป็นพลเมืองดีไปช่วยเขาด้วยนะฮะ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสพโพธารามคาดว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
น่าจะเกิดจากฝนตกถนนลื่นประกอบกับพื้นผิวถนนไม่เรียบ
แล้วก็รถคงขับมาด้วยความเร็วจนเกิดอุบัติเหตุระทึกขึ้นนะครับ
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บทั้งสองรายตอนนี้ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่อาการโดยรวมดีขึ้นแล้วทั้งสองนะคุณโอ้รถพังยับแบบนี้นะฮะ
ให้ปลอดภัยนะคะคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ตกใจไม่แพ้คนที่ประสบอุบัติเหตุ
ใช่ฮะ ครับ นะคะเพราะว่ารุนแรงเลยค่ะ ส่วน